คุณผู้ชมคะวันพรุ่งนี้แล้วนะคะประเทศไทยของเราจะเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการค่ะ
จากการพิจารณานะคะลักษณะของอากาศเราพบว่าปีนี้
ประเทศไทยของเรามีฝนตกต่อเนื่องค่ะ
บวกกับมีลมมรสุมนะคะหรือว่าลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้

ทำให้ปีนี้ประเทศไทยน้ำเยอะค่ะฝนตกต่อเนื่อง
โดยปีนี้นะคะฝนจะตกมากกว่าปีที่แล้ว
และก็ตกมากกว่าค่าเฉลี่ยนะคะราว ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะคุณผู้ชม
ในขณะที่ทะเลอันดามันนะคะมีฝนตกค่อนข้างเยอะนะคะ
ทำให้ฝั่งอันดามันจะฝนตกนะคะลากยาวไปจนถึงเดือนมกราคมปีหน้าค่ะ
ส่วนในปีนี้ประเทศไทยของเราจะเข้าสู่ฤดูหนาวในช่วงเดือนตุลาคมค่ะ
ส่วนบริเวณนะคะที่มีฝนตกเยอะนะคะทั่วประเทศคุณผู้ชม
แต่ช่วงที่จะมีฝนตกหนักเนี่ยคือเดือนกันยายนจนถึงเดือนตุลาคมค่ะ

คุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ
เพราะว่าที่นั่นต้องเผชิญกับไฟป่านะคะ
มีไฟพัดนะคะลุกลามขึ้นไปบนหุบเขาซึ่งไฟป่าแบบนี้ค่ะ
เกิดจากการที่มีลมพัดแรงนะคะบวกกับเป็นลักษณะบนหุบเขา
ทำให้เจ้าหน้าที่เข้าถึงไฟป่าเข้าดับไฟป่าได้ยากขึ้นนั่นเองค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ